มาดูเหตุการณ์อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่

เพราะว่าชีวิตของเด็กคนนึงต้องสูญเสียไปนะคะ

ท้องจนเป็นลมลงไปในห้องเรียนเลย
ครูก็รีบพาไปที่สถานีอนามัยใกล้กับโรงเรียนค่ะ
แต่ทีนี้จังหวะที่พาไปตอนนั้นเที่ยงครึ่ง
น้องก็ปวดท้องมากแต่ว่าที่สถานีอนามัย
ไม่ส่งตัวน้องต่อไปที่โรงพยาบาล
น้องรอคุณแม่จนถึงสี่โมงเย็น
สุดท้ายน้องก็เสียชีวิตจากอาการปวดท้องเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้คุณแม่บอกว่าแทบขาดใจ
ตอนที่มาเห็นลูกลูกหน้าเขียวไปหมดแล้ว
แล้วคนที่พยายามพาลูกส่งโรงพยาบาลก็คือ
แม่ต้องอุ้มออกมาจากสถานีอนามัยเองนะคะ
ที่เห็นสวมเสื้อสีฟ้าก็คือนางนงเยาแดนเมืองแทน
คุณแม่วัยสี่สิบสองปีก็ร้องไห้แทบขาดใจค่ะ
แล้วก็กอดร่างไร้วิญญาณของเด็กหญิงน้ำเพชรอุดมกัน
หรือว่าน้องน้ำอายุเพิ่งจะหกขวบเอง
เป็นนักเรียนชั้นปหนึ่งโรงเรียนวัดบางฉลงใน

บอกว่าลูกวัยหกขวบเนี่ยร่าเริงแล้วก็แข็งแรงมาก
น้องน้ำเพชรไม่มีโรคประจำตัวเลย
ช่วงเช้าก่อนไปโรงเรียนน้องก็บ่นกับแม่แล้วว่า

น้องบอกว่าไว้ก็เลยให้ไปตามปกติ

ทีนี้เวลาเข้ากะทำงานเขาก็ต้องปิดโทรศัพท์ไงคุณ
ถูกไหมคุณแม่ก็ปิดโทรศัพท์ตามปกติแล้วก็ไปทำงาน
เลิกงานตอนสี่โมงเย็นค่ะ

เพราะว่าเห็นข้อความไลน์แจ้งมาบอกว่า
น้องน้ำอาการแย่ปวดท้องอย่างหนัก
ตอนนี้นอนพักรักษาตัวอยู่ที่อนามัยแห่งหนึ่งใกล้โรงเรียน
แม่ก็รีบวิ่งไปที่อนามัยเนี่ยก็คือรีบไปถึงเลยนะคะ
ไปที่เห็นเนี่ยน้องนอนหมดสติแล้ว
ซีดแล้วก็ปากเขียวอยู่บนเตียงคนไข้

เข้าไปอุ้มลูกสาวลงมาจากอนามัยเลย
แล้วก็หารถเพื่อจะไปโรงพยาบาลบางพลี

คนขับก็บอกเอ้ยมาเลยมาเลยให้อุ้มลูกสาวขึ้นรถ

ก็บอกคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวต่อแท็กซี่ไปเองแล้วกันนะ
ก็ส่งลงกลางทางแล้วก็ให้คุณแม่หาแท็กซี่ต่อไปเอง
ตอนนั้นน้องน้ำเริ่มชักแล้วก็หมดสติแล้ว

พอไปถึงปุ๊บแพทย์ก็ต้องเร่งปั๊มหัวใจค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ช่วยน้องน้ำไว้ไม่ได้

ซึ่งแพทย์บอกว่าน้องเสียชีวิตก่อนมาถึงห้องฉุกเฉินอีก
แม่ก็เล่าทางน้ำตาเล่าต่อบอกว่า
ก็ถามไปยังครูประจำชั้นนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณครูบอกว่าน้องน้ำปวดท้องอย่างแรง
ฟุบล้มลงไปกองอยู่กับพื้น
ครูก็เลยรีบพาเข้าอนามัยตอนประมาณเที่ยงครึ่ง
จากนั้นอนามัยก็รักษาเบื้องต้นค่ะ

ไม่ได้ส่งตัวน้องน้ำต่อไปที่โรงพยาบาล

มีผู้ปกครองคนนึงพยายามขอตัวน้อง
บอกให้ส่งไปที่โรงพยาบาลบางพลีเถอะ

ยืนยันเรื่องการส่งตัวแล้วก็เคลื่อนย้ายส่งต่อเนี่ย
ต้องเป็นครอบครัวคือต้องเป็นพ่อแม่ของน้องเท่านั้น
ก็เลยทำให้น้องเนี่ยต้องนอนปวดท้อง
รอแม่อยู่ที่อนามัยตั้งแต่เที่ยงครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง

สุดท้ายน้องก็เสียชีวิตไป เขาพูดซึมตั้งแต่จากโรงเรียนแล้วแล้วแล้วแล้วทำไมเขาไม่ส่งโรงพยาบาลตั้งแต่ตอน
แต่ว่ามีเพื่อนอีกคนเขาบอกว่าเขารอผู้ปกครองอย่างเดียว แล้วทำไมถ้ารอผู้ปกครองถ้าผู้ปกครองไม่มีโทรศัพท์หรือมีอะไรล่ะ

ส่งไปที่ที่ว่าเขามีเครื่องมืออะ
ทำไมอะต้องปล่อยให้เด็กต้องรู้ว่าเด็กปวดท้องหน้า
ซีดปากเขียวขนาดเนี้ยไม่รู้สึกตัวแล้ว

มันไม่ใช่อะคุณทำหน้าที่แบบไหนทำแบบไหนไม่เข้าใจ

คือคุณก็เห็นว่าเด็กเนี่ยซีดแล้วไม่มีสติแล้ว
เหลืองขนาดนั้นแล้วทำไมถึงไม่ส่งโรงพยาบาล
ทำไมถึงปล่อยให้น้องยังคงนอนอยู่อย่างนั้นอยู่
คือต้องดูในแง่ของอาการด้วยนะว่าวิกฤตมาก น้อยขนาดไหน เออ
เข้าใจอยู่ว่าต้องทำตามระเบียบการปฏิบัติ
คือต้องให้ผู้ปกครองมาเซ็นยินยอมในเรื่องของการส่งต่อ
แต่ต้องดูอาการคนป่วยด้วย
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องมาคุยกันแล้วต้องให้อนามัยออกมาชี้แจง
ซึ่งเหตุการณ์นี้ต้องมีคนรับผิดชอบทั้งโรงเรียนทั้งอนามัยด้วย
ซึ่งคุณแม่ก็ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสพบางพลี
ว่าตอนนี้พ่อไปรับศพน้องจากโรงพยาบาลรามาแล้ว
หลังจากที่ส่งไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็จะนำศพน้องไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบางฉลงใน
ส่วนเรื่องทางคดีต้องรอพนักงานสอบสวนรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีก่อน
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริง
แล้วก็จะเชิญเจ้าหน้าที่ประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางฉลง

มาให้ปากคำเพื่อจะรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ